ช่วงนี้ช่วงฟุตบอลโลกครับ
แต่จริงฟุตบอลทุกทวนาเมนต์

มันจะมีเรื่องของการพนันฟุตบอล ครับ
ใครเล่นพนันฟุตบอลอยากให้ดูข่าวนี้
แก๊งพนันอุ้มนักศึกษาซ้อมขัดดอกหนี้บอลโลก

คือตอนซ้อมเนี่ยก็ซ้อมหนัก
แล้วคราวนี้จะเป็นเรื่องของการตามทวงหนี้อีก

นายสมชายนามสมมุติเป็นพ่อของน้องคนนี้
นักศึกษามหาวิทยาลัยดังย่านรังสิต

ลูกผมไปกินข้าวกับเพื่อน

คนคือนายบดินทร์กับนายสิทธิโชค โดยหนึ่งในหกเข้ามาเรียกลูกชายให้ออกไปคุยที่หน้าร้านเพื่อทวงถามหนี้พนันฟุตบอลออนไลน์คุณผู้ชมรู้ไหมว่าเป็นหนี้เท่าไหร่ นี่รอบเท่าไหร่รอบเพิ่งรอบ เท่าไหร่ฮะ
แปดทีมเหรอ ล้านบาท เป็นหนี้ เข้ารอบแปดทีมเออ โอ้โห
ฟุตบอลหนึ่งล้านบาทคุณผู้ชมฮะแล้วก็ถูกทำร้ายอุ้มตัว
ขึ้นรถตู้เอาผ่าสีดำไปจอดรออยู่แล้วใช้ปืนและ
มีดบังคับกดหัวลงกดหัวลงกดทำไมอะจะได้ไม่เห็น
ว่าขับพาไปไหนแต่พอขับพาไปถึงตรงนั้นคือทางด่วน
เชียงรากน้อยครับมุ่งหน้าปฐุมธานีลากลูกชายของเขา
ลงไปซ้อมซ้อมข้างทางจนสลบแล้วพาไปที่โกดังแห่ง
หนึ่งแล้วทำร้ายต่ออีกหลายครั้งนะครับโดนไปหลายยก
จากนั้นบังคับให้โทรหาพ่อเพื่อจะเอาเงินห้าแสนบาท
มาใช้หนี้ครึ่งหนึ่งก่อนนายสมชายคือพ่อเนี่ยต่อรองนะ
ต่อลองเหลือแสนนึงก่อนเดี๋ยวที่เหลือจะทยอยให้
ก็เลยโอนเงินเข้าบัญชีชื่อบัญชีนางสาวปวีนาแฟนสาว
ของนายบดิน หลังจากได้เงินไปหนึ่งแสนบาทนายบดิน
กับพวกจับลูกชายกรอกเหล้ากรอกเหล้ากรอกเหล้าแล้วซ้อม
จนสลบนะแล้วพาไปทิ้งข้างถนนครับข้างถนน
รังสิตนครนายกฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลเปาโล
รังสิตแล้วก็หนีไป ลูกชายฟื้นขึ้นมาเรียกแท็กซี่ไป
ส่งผมโรงพยาบาลเปาโลหน่อยเปาโลรังสิตนะ หมอตรวจ
รักษาเพราะว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสมีแผลชะกัน
ที่หัวครับเย็บกว่าสามสิบเข็ม มีแผลที่ใบหน้าอีก
หลายแห่งตามร่างกายมีแผลฟกช้ำอีกหลายจุด นอกจาก
นี้นะครับคุณผู้ชมครับข้อมูลที่พ่อเล่าบอกว่าก่อนจะ
ถูกอุ้มสองสามวันไอ้แก๊งทวงหนี้เนี่ยมายึดรถ
วอลโว่คันนี้ วอลโว่คันนี้ราคาซื้อ สามล้านสี่เลยเหรอ
คลองหลวงฮะแต่กลัวว่ากลัวหลายกลัวเลยแหละตอนนี้
กลัวทั้งคดีไม่คืบกลัวจะไม่ปลอดภัยนะซึ่งผู้ก่อเหตุก็ขู่
ขู่ตลอดว่าถ้าแจ้งความนะเดี๋ยวจะเอาให้ตาย ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีครับ
บอมฮะบอมอภิวัตร ไปติดตามเรื่องนี้ที่สภ.คลองหลวงไปพบกับ
โดยผู้เสียหายยืมเงินผู้ต้องหาแบ่งเป็นสองส่วนแบบนี้นะไอ้ที่
ล้านหนึ่งแบ่งเป็นแบบนี้คุณผู้ชม ส่วนที่หนึ่งเป็นหนี้ทำธุรกิจกัน ร่วมกันนะฮะทำธุรกิจร่วมกัน เออ
สี่แสนห้า ซึ่งผู้เสียหายนะครับก็รู้จักกับผู้ต้องหาแล้วทำธุรกิจด้วยกันจากนั้น
ผู้เสียหายก็เอาเงินไปใช้ก่อน อะส่วนที่สองอะอันนี้แหละที่เป็นหนี้พนันบอล ล้วนๆแท้ๆนะครับ อืม
คือปล่อยเครดิตให้เล่นพนันออนไลน์หกเดือนที่แล้วห้าแสนห้ามันก็รวมเป็นล้านเนี่ยคราวนี้ หนึ่งล้านบาทคุณผู้ชมครับเออ
สำหรับผู้ก่อเหตุเบื้องต้นตำรวจทราบชื่อคนร้ายแล้วสองคนอย่างที่อ่านไป ถูกตั้งข้อหาหนึ่งร่วมกันทำร้ายร่างกายสองกักขังหน่วงเหนี่ยวสามพยายามกันโชคทรัพย์ ส่วนผู้ก่อเหตุอีกสามคนอยู่ระหว่างการตรวจสอบครับ พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะครับท่านผู้ช่วย ค่ะ